แต่อยากให้คุณผู้ชมและผู้พบเห็นเหตุการณ์
หรือว่าผู้ที่มีหลักฐานแจ้งเบาะแสกรณีนี้หน่อย
รถกระบะแต่งซิ่งสองคันนะโอ้โหขับแข่งกันมาควันดำเลย
คันแรกหลบมอเตอร์ไซค์ที่เขากำลังกลับรถพ้น
แต่คันที่สองชนมอเตอร์ไซค์เต็ม
พอรถกระบะคันนี้ชนเสร็จรถเขาก็หมุนคว้างเหมือนกัน
พอตั้งหลักได้ขับหนีฮะไม่รับผิดชอบกับเหตุการณ์เลย
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ว่าแล้วไหมล่ะจนได้นะฮะเกิดอุบัติเหตุนะครับ

เขาก็ตกออกตกใจเพราะสองคันนี้มันแข่งกัน

เขาเขาก็ตกใจอยู่แล้วทำไมต้องมาแซงมาชิดแบบนี้
หลังจากนั้นคุณดูจังหวะนี้
ชนรถจักรยานยนต์ซึ่งมีผู้หญิงเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ล้มได้รับบาดเจ็บ
กระบะคันนี้ก็เสียหลักหมุนคว้างเหมือนกัน
แต่เสียหลักแค่แป๊บเดียวพอตั้งหลักได้

นี่คุณคนบนรถที่มีกล้องเขายังตกออกตกใจกับเหตุการณ์อยู่เลย
แล้วก็จอดพยายามที่จะดูเหตุการณ์แล้วถ้าไปช่วยได้เขาคงช่วย
แต่คุณดูนะกระบะคันที่ชนนู่น
ไปไล่จี้ตู่คันอื่นเพื่อจะขับหลบหนี

บริเวณหน้าปั๊มบนถนนสาย สามสิบหก มาบข่าที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คนที่มีภาพเหตุการณ์เขาก็มาโพสต์เราก็ต้องขอขอบคุณด้วย
แล้วก็ทางโลกโซเชียลที่ก็มาแชร์มาโพสต์กันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเมื่อวานนี้เอง
เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันหาเบาะแสรถกระบะแต่งซิ่งทั้งสองคัน
เพื่อจะตามตัวคนขับทั้งสองคันเลยนะมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้หญิงที่เป็นคนขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
คุณดูผู้หญิงคนนี้ยังแค่บาดเจ็บนะยังโชคดีนะ
ที่เธอไม่เป็นอะไรถึงแก่ชีวิตนะฮะ
คนไม่รับผิดชอบต่อสังคมแบบนี้ก็ต้องโดนตามจับให้ได้แหละครับ